ค่ะไม่รู้จะตอบว่าอะไรดีเลยค่ะเป็นแขกค่ะน้องคิง
แต่อยากจะแบบเป็นอมวยกับเขาบ้าง
โอ้โหก็บรรยากาศตรุษจีนนะครับคึกคักคลึกครื้นนะครับ
กับปีกระต่ายทอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งข้อความอวยพรเทศกาลตรุษจีนไปได้พร้อมๆกัน
ค่ะ บรรยากาศที่อุดรธานีพี่มิ้วคุณผู้ชมโอ้โหอิจฉามากเลย
โอ้โหอังเปล่าแบบเป็นหมื่นซอง
เป็นหมื่นซองรวมแล้วควักเนื้อมาเนี่ยสองล้านบาทนะฮะ
แล้วก็ใส่ซองแจกให้กับคนยากไร้
ไปดูบรรยากาศนี้กันหน่อยครับไม่ได้เห็นมาสามปีแล้ว

ตั้งแต่เช้าเลยพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ โอ้โฮ
เขามารอกันแล้วมีจุดตั้งเต็นต์พยาบาลเผื่อว่าใครเป็นลมแดดนะฮะ
เหตุการณ์นี้ครับอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านสำลีเงินครับ
ในถนนนิตโยในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

รอรับอังเปล่าจากพ่อค้าใจบุญเจ้าของโรงงานน้ำตาลในพื้นที่ครับ
โมงครึ่งเสียปรีชาคนในพื้นที่จะรู้จักกันดีครับ
ปรีชาและครอบครัวเปิดประตูบ้านฝั่งทิศตะวันตก
ที่ผมบอกทิศนี้มันมีความสำคัญอยู่นะฮะ
เปิดบ้านฝั่งประตูตะวันตกให้ชาวบ้านมาตั้งแถวรอรับอังเปล่า
จัดสองแถวครับเดินเข้ารับซองอ่างเป่า
มีทั้งคนเท่าคนแก่คนพิการเด็กเล็กก็มีครับ
โดยคนที่แจกอังเปล่าในปีนี้ก็คือเสียปรีชาชัยรัฐท่านนี้ครับ
เสื้อแดงฮะ นี่ครับแจกให้คุณยายคุณป้า คุณน้าคุณอานะครับ
ปรีชาบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยอีกครั้ง
เพราะไม่ได้เปิดบ้านแจกอังเปล่ามาสามปีแล้วฮะ
โควิด สิบเก้า มันทำพิษครับ รอบนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้น
ผ่อนคลายสถานการณ์ลงก็เลยเปิดบ้านแจกอีกครั้ง
ให้เข้าบ้านฝั่งประตูตะวันตกแล้วจะปั๊มสัญลักษณ์ที่มือ
ป้องกันคนไปวนรับซองใหม่นี่นะฮะ
หลังจากนั้นก็จะให้ออกประตูบ้านอีกทิศหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
ก็จะได้จัดระเบียบการเข้าแถวและการรับซองนะครับ
ปีนี้เตรียมอ่างเปล่าไว้ หนึ่งหมื่น ซอง
ซองละสองร้อยรวมแล้วสองล้านบาท

เขาไม่ได้รับหรือว่าซองหมดก่อนทำยังไงครับเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเสียใส่เพิ่มให้
แล้วเสียฝากคำอวยพรมาด้วยครับลองฟังครับ
ขออาราธนาพระคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้ จงช่วยดลบันดาลให้ ประชาชนชาวอุดร มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดเพิ่มสมหวังในสิ่งนั้น ตลอดตลอดไป
นี่ครับสาธุครับอายุเจ็ดสิบสามแล้วครับเสียปรีชา
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะหน้าตาสดใสด้วย
แล้วคือชื่นมื้นทั้งครอบครัวครับ
เปิดประตูเก้าโมงครึ่งรับซองสิบเอ็ดโมงหมดแล้วครับ
คุณยายรัศมีครับชาวบ้านที่มารับซอง
บอกว่านี่คือครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นและดีใจมาก
ถามว่าคุณยายเอาซองไปแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวจะเอาไปซื้อของใส่บาทพระด้วย
บุญต่อบุญครับคืออยากทำบุญให้กับเสียปรีชาด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้เสียนั้นสุขภาพแข็งแรง
ค้าขายรุ่งเรืองลูกหลานกระตันยู

นี่ฮะบรรยากาศชื่นมื้นครับผม